กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูกรณีที่มีข่าวว่า
หญิงไทยนะคะไปตกตึกชั้น๕
เสียชีวิตที่โอมานนะคะซึ่งเพื่อนของผู้หญิงคนนี้เนี่ยตั้งข้อสังเกตว่า

แล้วถูกจับโยนลงมาจากชั้นห้าหรือเปล่า
จนเสียชีวิตนะคะเขาก็กังขาในการเสียชีวิตของเธอค่ะ
การเสียชีวิตของนางสาวสุพรัฐงันลาสมหรือว่าคุณแพรวอายุ สามสิบ ปี
หญิงไทยที่ไปทำงานที่ประเทศโอมาน
เพื่อนสนิทของเธอคือนางสาวปวริสามุ่งงามหรือคุณออย
บอกว่าการตายของแพลวน่าจะมีเงื่อนงำ
ไม่น่าจะเป็นการกระโดดตึกชั้นห้าฆ่าตัวตาย
แต่อาจถูกแฟนหนุ่มชาวโอมานจับโยนหรือผลักลงจากตึก
เพราะว่าเพื่อนในกลุ่มที่อยู่ด้วยกันเห็นว่า
ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ทะเลาะกันตั้งแต่ชั้นล่างของอพาร์ทเมนต์
แล้วก็ลากเข้าลิฟต์ไปขึ้นไปบนห้องพัก
หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
นี่คือ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ

แล้วก็คุณคุณาไทยมานันที
ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณสุภรัฐผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ไปติดต่อสถานกงศูนย์เพื่อขอรับศพกลับประเทศไทยนะคะ
แล้วก็ต้องการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้น

เพราะว่าสอบถามเพื่อนที่ใกล้ชิด
ก็ทราบว่าแฟนหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้

แล้วก็เป็นคนที่มีนิสัยขี้หึงเจ้าอารมณ์

คุณแพลวจะกระโดดจากตึกลงมาเองค่ะ
ที่เราได้ฟังมาก็คือเป็นคลิปนั่นแหละแล้วบางคนเขาก็บอกว่าไม่ได้โดนตีโดดเองแต่ทางครอบครัว
แล้วออยออยก็ปักใจว่าเพื่อนเราไม่น่าจะจะทำแบบนั้นแต่เราได้ฟังมาแค่ว่าเขาตีเพื่อนเราแค่นั้นแล้วคนก็ได้เห็นเยอะ
ก็ไม่มีใครกล้าออกมาพูดพอเราออกมาพูดก็เป็นประเด็นว่าเราพูดไม่จริงอ่าถ้าว่าใครที่รู้ความจริงก็อยากให้ออกมาพูดหน่อยคือแค่อยากได้ศพอยากได้ศพกลับแล้วก็แค่อยากให้ตำรวจ หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะให้ให้
พาเพื่อนกลับมาแล้วก็ตามคดีให้หน่อยไม่ได้หวังแบบหิวแสงหรืออะไรแค่บอกว่าขอเอาเพื่อนกลับ
แล้วก็เยียวยากับครอบครัวเขาลูกกับพ่อ
ออยเนี่ยนะคะได้ชี้แจงกรณี
ที่มีการเปิดบัญชีรับบริจาค

ในการนำศพคุณแพลวกลับไทย
ซึ่งต้องใช้เงินสูงถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
แล้วก็บัญชีนั้นก็เป็นบัญชีพี่สาวของคุณแพลว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความสบายใจนะคะ

ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเรื่องนี้นะคะ
เงินที่มีการโอนมาแล้วเนี่ย

พี่สาวของคุณแพลวเนี่ยนะคะเล่าวันนี้เล่าไปร้องไห้ไป
บอกว่าน้องไปทำงานที่โอมานสามปีแล้วค่ะ
ต้องการไปที่จะหาเงินมาดูพ่อที่ป่วยจิตเวท

กับสามีที่เลิกรากันไปนะคะ
แฟนใหม่ของน้องเธอบอกยังไม่เคยเจอไม่เคยพูดคุยด้วยสักครั้งหนึ่ง
ก็ไม่รู้นิสัยใจคอเป็นยังไงนะคะ
วันก่อนเกิดเหตุน้องสาวเพิ่งจะโทรมาหา
บอกว่าคิดถึงลูกแล้วก็ขอคุยกับลูก
ก็ไม่คิดว่านั่นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันค่ะ
คนบ่นบอกว่า รอหนูนะรอพ่อนะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะตามไปพ่อบ่นนะ
ก็เลย ตอนนี้นะญาติพี่น้องน่ะอยู่ด้วยเลย ก็เลยอยากอยากให้น้องนี่กลับมาเผาอยู่บ้านเรา
แค่นั้นแล้วก็อยากรู้ว่า ทำเพื่ออะไรใครทำหรือยังไงนะอยากอยากให้ช่วยนะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐนะคะรวมถึงสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร
ก็เข้ามาดูแลครอบครัวนี้ในเบื้องต้นนะคะพัฒนาสังคมจังหวัดด้วยนะคะ
บอกว่าแจ้งให้ครอบครัวทราบว่าจะช่วยเหลือนำศพกลับประเทศไทย

ส่วนการตรวจสอบรายชื่อแรงงานไทยก็ไม่มีรายชื่อของผู้ตาย
คาดว่าอาจจะใช้พาสปอร์ตนักท่องเที่ยวนะคะ
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องนำร่างกลับมาบ้านเกิดให้ได้ก่อน
ลูกชายคนเล็กค่ะเธอมีลูกชายอายุสิบสองปี

พอรู้ข่าวว่าแม่เสียชีวิตก็ขอให้ย่าพามาที่บ้านแม่
แล้วก็บอกว่าจะขอบวชให้แม่โดยไม่ศึกค่ะ
เป็นคนเกิดบ่สมบูรณ์นะนะได้เจ็ดเดือน แล้วก็